คุณผู้ชมดูข่าวนี้ค่ะมันจะเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแล้วเหรอ
กรณีนี้คุณป้าคนนึงค่ะทำงานอยู่ในพื้นที่พัทยาชนบุรี

ปรากฏว่าป้าตรวจ เอ ที เค สองรอบ

แล้วป้ามีอาการด้วยนะไม่สบาย
ไปที่โรงพยาบาลจะไปขอกักตัว
ที่โรงพยาบาลไม่ให้กักตัว
ดูสิแล้วป้าเนี่ยเอากระเป๋าไปด้วยก็นั่งร้องไห้อยู่แบบนี้ค่ะ

ภาพย้อนไปเมื่อครั้งก่อนที่มีการระบาดเนอะ
รอรับการรักษาและไม่ได้รับการรักษา
ใช่ค่ะนี่เป็นภาพตอนกลางคืนเมื่อคืนนี้นะคะ
ศูนย์ประสานงานชุมชนพัทยาใต้พัฒนา

โดยรักษาการผู้อำนวยการศูนย์
นายสิทธาพรเทวาศักดิ์พยายามช่วยเหลือคุณป้าคนนี้
ขอเรียกว่าคุณป้าบีแล้วกันคุณผู้ชมอายุห้าสิบแล้ว

แล้วก็มาทำมาหากินรับจ้างอยู่ในเขตเมืองพัทยา
ป้าป่วยติดโควิดสิบเก้าตรวจหาเชื้อสองครั้งแล้ว
แล้วที่ป้าต้องมานั่งร้องไห้อยู่ข้างทาง

คือตอนแรกป้านะนั่งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
นั่งวินมอไซค์ไปที่โรงพยาบาล
แถวนาเกลือที่พัทยานั่นแหละ
แต่โรงพยาบาลปฏิเสธไม่รับรักษา
ป้าก็ต้องหอบสัมภาระมามานั่งร้องไห้อยู่ที่เดิม
ชาวบ้านที่เขามาดูเหตุการณ์เขารับไม่ได้ว่า
ทำไมโรงพยาบาลไม่รักษาป้า
คนแถวนั้นนะขี่มอเตอร์ไซค์ไปถามโรงพยาบาล
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็โดนปฏิเสธกลับมาเหมือนกัน
แล้วคนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปถามก็เลยอัดคลิป

โวยวายใส่พลเมืองดีอันนี้เป็นจังหวะที่โดนโวยวายนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามคุณป้า
ว่าคุณป้ามันเกิดอะไรขึ้น
ป้าก็เล่าให้ฟังว่าตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
เพราะว่าป้าทำงานอยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่พัทยา
พอผลออกมาตรวจสองครั้งมันเป็นบวก
ป้าเองก็ไม่ค่อยสบายมีไข้ด้วย
ทำยังไงดีป้าก็เก็บของจะไปโรงพยาบาลเลย
ไปถึงโรงพยาบาลเอ้าถูกปฏิเสธค่ะ

ได้รับการตอบรับแบบนี้ครับ รู้สึกไม่ดีไม่ดีค่ะ รู้สึกเหมือนโดนถูกทอดทิ้งใช่ไหมครับพี่ ใช่ค่ะเพราะว่าเขาไม่รับผิดชอบอะไรเลยคนที่ว่า รู้สึกว่าตัวเองติดเชื้อแล้วต้องการไปรักษาตัวเองเพื่อไม่ให้ที่บ้าน
ติดเชื้อกับเราอีก รู้สึกไม่ดีค่ะอยากให้เขา ดูแลดูแลคนมากกว่านี้ประชาชนมากกว่านี้ค่ะ เปิดทางให้ประชาชนดูแลเช็ค โควิดนะคะ

ข่าวเราก็ต้องซูมไปสัมภาษณ์สุดเลยเหมือนกันนะคะ
ก็ต้องเว้นระยะห่างเพราะว่าป้าคือผู้ป่วยนะ
นี้นะแล้วก็มีการประสานไปยังในอำเภอบางละมุง
ก็บอกว่าให้ผ่านพ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาไปก่อน
แล้วเช้าวันนี้เดี๋ยวจะส่งตัวคุณป้าเข้ารับการรักษาตามระบบสาธารณสุขต่อไป
เนี่ยค่ะตอนนี้ที่คุณป้ายกมือไหว้นะตอนที่มีคนจะมาช่วยอะค่ะ